ชาวบ้านเนี่ยเขามาร่วมพิธีเบิกเนธสารตาจันดียายศรี
พร้อมกับจุดประทัดเสียงทาย

ปั้งให้ตั้งสติกันนิดหนึ่งก่อน
ไปที่นี่บริเวณศาลตาจันดียายศรีวัดพลายชุมพล
อยู่บ้านหางคลองหมู่ห้าตะบนบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ชาวบ้านจากทั่วสารทิศเลยต่างถิ่นก็มา
เขาเดินทางมาร่วมพิธีเบิกเนตตาจันดียายศรี
ที่จัดสร้างขึ้นใหม่นะสารตรงนี้นะ
ขนาดแบบโอ้โหเนี่ยคุณดูสารตรงนี้ก็สวยแล้ว
แต่องค์ของตากับยายเนี่ย
เท่าขนาดของคนจริง
คุณชะยุทธ์พันแก้วทองเป็นผู้ประกอบพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และเบิกเนธให้กับตาจันดียายศรี
ก็จะต้องมีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาถวายพานบายสี
หัวหมูผลไม้และก็น้ำอัดลมนะคะ
แล้วก็จุดทูบเทียนบริเวณด้านหน้าศาล
และหลังจากนั้นปีพาดบันเลง

จากนั้นคุณชะยุทธ์ก็เจิมบริเวณหน้าผากตาจันดียายศรีแบบนี้นะคะ

หลังจากนั้นจุดประทัดอีกหนึ่งแสนนัด

ป้องกันไปเลย

จันดียายศรีให้โชคกับชาวบ้านมาแล้ว
ถูกรางวัลติดต่อกันมาก็มากมายหลายต่อหลายครั้ง
ชาวบ้านก็เลยเหมือนประมาณว่า
เฟฟจุดหมายปลายทางและจุดหมายปลายประทัดในครั้งนี้

เซฟเอาไว้ในความทรงจำบ้าง
ก็หวังว่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในงวดถัดไป
เอาย้ำงวดถัดไปสองพฤษภาคมนะคะ ค่ะ
ย้ำ นะคะ สองพฤษภาคมนะคะสำหรับงวดถัดไปนะคะ ย้ำกัน ตรงนี้

ตั้งใจดูกันหรือเปล่าเมื่อกี้ตั้งใจดูหรือเปล่า

ว้ายเสียใจด้วยค่ะ เอาอดดูแล้วเหรอ